เราไปดูนะครับสีสันของนักวอเล็กบอลทีมชาติไทยนะครับ
เดินทางไปแข่งขันวอเล็กบอลนัดพิเศษนะครับเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้
ก่อนอันนี้เกาหลีก็เคยมาเยือนเราไปแล้วนะครับอันนี้เราไปดูสีสันหลังงานแถลงข่าวกันบ้างนะครับ
สองนักตบลูกยางสาวไทยครับ ในช่วงงานเลี้ยงต้อนรับครับ
ทั้งบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีหรือว่าวิภาวีศรีทองก็ขึ้นไปร่วมนะครับ
ในการโชว์สเต็ปแดนกับศิลปินเกาหลีนะครับอย่างสวิตเบอร์รี่นะครับ
ลีลาจะเป็นอย่างไรนะครับเห็นบางช่วงบางตอนนี่โอ้โหสเต็ปดีมากนะครับไปดูกันหน่อยครับ
วิ่ง